ซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแน่นอนว่าเป้าหมายของฟุตบอลชาย
ทีมชาติไทยนะครับนั่นก็คือการคว้าเหรียญทองให้ได้นะครับ
แต่ว่าก่อนที่จะไปแข่งขันนั้นทางมาดามแป้งคุณนวลพันธ์
ล่ำซำผู้จัดการทีมก็ยอมรับนะครับว่า
เครียดกับกระแสที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ
แต่ว่าไม่ได้เข้ามาทำทีมผู้จัดการทีมนั้น
เพียงแค่เป้าหมายระยะสั้นเท่านั้น
แต่วางเป้าหมายไปถึงระยะยาวเลยด้วยซ้ำนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณทันทัศน์วินิตมานนท์ครับ
แป้งจะเสียใจกับ คำคอมเมนต์คอมเมนต์เดียวว่า
ถ้าแป้งเป็นคนรวยแล้วก็มาทำฟุตบอลเล่นๆ

ตลอดระยะเวลาการเดินทางของแป้งในเส้นทางฟุตบอล สิบหก ปี
คงเป็นคำตอบให้กับแฟนบอลชาวไทยได้นะคะ
ว่าแป้งทำบอลด้วยใจรักและใจศรัทธาอย่างแท้จริง

ฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดสู้ศึกซีเกม สองพันยี่
มีประเด็นดราม่าสำคัญตั้งแต่การเปลี่ยนหัวหน้าผู้ฝึกสอน
มาใช้บริการของมาโนโพลกิ้ง
แทนที่โค้ชโย่งวรุษศรีมาคะชั่วคราว
รวมถึงเรียกนักเตะมาได้ไม่ฟูลทีมตามที่ต้องการ
แม้จะมีการปรับเปลี่ยนโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลในประเทศแล้วก็ตาม
ที่สำคัญมาดามแป้งในฐานะผู้จัดการทีมชาติไทย
รับตรงว่าเครียดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็เข้าใจกับสิ่งที่ต้องเผชิญ
แป้งก็มีความเห็นใจประธานสโมสรหลายท่าน
สำหรับชลบุรีเนี่ยอย่ามองว่าแป้งมีความขัดแย้งกับชลบุรีนะ
แป้งไม่มีความขัดแย้งกับสโมสรใดๆเลย
แล้วเข้าใจว่าเพราะว่าตัวเองก็เป็นหมวกหนึ่ง
คือเป็นประธานสโมสรท่าเรือดังนั้นจึงเข้าใจ
หัวอกคนทำฟุตบอลไทยลีกเช่นกัน
เป้าหมายต่อไปในการทำช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ของมาดามแป้ง
คือการคว้าเหรียญทองซีเกม
ขณะที่บทบาทผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่
หญิงแกร่งคนนี้ไม่ได้เข้ามาเพื่อสร้างความฉับฉวย
และต้องการความสำเร็จเพียงย่านอาเซียนเท่านั้น

คือการพาทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลก
ตำแหน่งนี้เนี่ยมันมีความภาคภูมิ
มีการได้เกียรติได้รับเกียรติ
ถามว่ามีเงินทองเป็นของปลอบใจไหม

แล้วก็อยากที่จะอยากเหมือนที่คนไทยทั้งชาติอยากเลยค่ะ
ที่แฟนบอลชาวไทยนะคืออยากที่จะมีโอกาส
ทำให้ความฝันของบอลชาติไทยสำเร็จ

รอบนี้ไม่ได้ไป รอบหน้าต้องมาแล้วล่ะ

แต่ก็ในความไม่แน่นอนก็คือความแน่นอน
ในความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน
แล้วก็ miracle เกิดขึ้นได้เสมอ
ทีมชาติไทยในยุคที่มีมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ

จะทำตามฝันที่วางไว้ได้หรือไม่
เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงาน

และการสื่อสารทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ